หอบหลักฐานเดินทางไปให้ถ้อยคำและชี้แจง

บอกว่าหลักฐานที่หอบมาวันนี้ทั้งหมด
เป็นความจริงทุกอย่างนะคะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาโกหกเรื่องนี้
และบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่าจะเป็นการปลุกกระแสเท่านั้นเองนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะในช่วงที่นายธนทรเนี่ยเดินทางถึงกกตเนี่ยนะคะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
มาพร้อมกับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลค่ะ
เลขาธิการของพักนะคะเอาหลักฐานมาทั้งหมด ยี่สิบหก รายการด้วยกัน
หลักฐานนี้จะนำเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.
กรณีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามของการสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
บอกว่าไม่กังวลใจค่ะมั่นใจกับหลักฐานนะคะ
รวมทั้งข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นไม่เคยมีพยานหลักฐานใดมาแสดงได้
มีแต่คำพูดที่เป็นลักษณะของข้อกล่าวหาเท่านั้น
กระแสที่ถูกปลุกขึ้นมาถูกสร้างโดยไม่มีข้อเท็จจริง
หรือพยานหลักฐานใดที่จะมาหักล้างต่อสิ่งที่
นายธนทรบอกว่าได้ชี้แจงต่อสาธารณชนไปแล้ว
ยืนยันว่าจะเดินเข้าไปชี้แจงด้วยความมั่นคง
หยัดกับข้อเท็จจริงและเชื่อมั่นด้วยนะคะว่า
พรรคอนาคตใหม่จะได้รับการประกาศการรับรองสสวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ

เชื่อมั่นมากครับไม่มีเหตุผลอะไรไม่ให้เชื่อมั่นเลย
เพราะคนที่ตั้งคำถามกับเราไม่เคยมีใครเอาหลักฐานใดที่พิสูจน์เป็นอื่น
นอกจากที่เราได้แถลงไปแล้วได้เลยไม่มีใครพิสูจน์หักล้างเราได้เลยนะครับ
ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีความพยายามหยิบเอาประเด็นเล็กประเด็นน้อยนะครับ
มาตั้งข้อสงสัยแล้วพูดซ้ำไปซ้ำมาทำให้คนในสังคมเข้าใจผิดกันไปหมดนะครับ
แต่ถ้าสู้กันด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครมีหลักฐานมาหักล้างเราครับ
ในวันนั้นก็ได้ถ่ายรูปไว้เต็มไปหมดเลย
ทุกคนก็คงยืนยันเป็นพยานหลักฐานได้ให้พวกเราได้ครับ

ถ้าเกิดว่าตามหลักการในกระบวนการยุติธรรม
โจทย์หรือคนที่ร้องก็คือคุณศรีสุวรรณจัญญา
ต้องหาหลักฐานมาหักล้างในสิ่งที่คุณธนทรพยายามชี้แจง
แต่นี่คือก็ไม่มีการพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้คู่หูดูโอคุณธนทร

ก็บอกว่าจริงแล้วความสำคัญในคดีนี้คือการโอนหุ้น
ทันตามกำหนดเวลาก่อนการเลือกตั้งสอสอหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้จริงถ้าเกิดว่าย้อนไปดูอดีต
เคยมีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
และมีคำพิพากษาของสารดีกา
แสดงชัดเจนว่านายธนทรคือณขณะนั้น
ตอนที่ไปสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้ถือหุ้นสื่อแล้ว
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุฉะไหนวันที่ แปด มกราคม
นายธนทรต้องรีบบึงจากบุรีรำรีบมาโอนหุ้น
ทั้งที่ยังไม่มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
อาจารย์ปียบุตรบอกว่าก็เท่าที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
ว่าผู้สมัครสอสอห้ามถือหุ้นสื่อ

ก็เลยต้องเร่งไงเร่งดำเนินการทันที
เพราะไม่ทราบเลยว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร
ถูกไหม มาดูฝากฝั่งกกตกันหน่อยค่ะ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต
นะคะก็ยังไม่จบนะสูตรคำนวณสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ
วันนี้พูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
สูตรเรื่องของการคำนวณสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์

บอกว่าการเสนอสูตรคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

สำนักงานกรกตได้รวบรวมความเห็นจากสังคมที่มีต่อสูตรคำนวณ
เพื่อนำมาพิจารณาหาเหตุผล

ไม่ใช่เป็นการเสนอความคิดเห็นของสำนักงานกกต.
เพื่อให้กรกตเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งอย่างที่เราเข้าใจกัน

ยืนยันนะคะว่าการคำนวณสอสอมีอยู่แล้ว
สูตรเดียวตามกฎหมายเท่านั้น
และเป็นอำนาจหน้าที่ของกรกตที่จะต้องทำตาม
ไม่จำเป็นเลยนะที่ต้องเลือกสูตรอื่นมา
และสำนักงานกรกตก็ไม่ต้องเสนอสูตรให้กรกตอีกแล้ว

เมื่อกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว

ไม่เลือกสูตรอื่นนะ ค่ะ ถูกต้อง มีสูตรเดียว